ร้องได้
พี่ชื่อดวงใจนามสกุลเสามั่นค่ะ
อายุ สี่สิบหก ปี อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

พ่อก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้าน

แม่ก็จะปลูกข้าวโพด หักแล้วก็ต้มแล้วก็มัดใส่หาบขาย
แรงนอกจากนี้ก็แม่จะปลูกกล้วยด้วย สมัยก่อนนี่เขาจะเอาของไปแลกข้าวเอาพวกมะขามมะม่วงไปแลกข้าวเปลือกแล้วขายข้าวเปลือกก็เอาเงินมาให้ลูกๆไปโรงเรียน
ยน ยายชื่อจูจ้า อายุ แปดสิบสอง ปี เป็นแม่ของดวงใจ
ก็ทำไร่ทำสวนหาบของขายมาตลอดเนี่ยเลี้ยงลูกหกคน
ผัวฉันนี่ไม่ได้รับผิดชอบครอบครัวฉันเลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอด
ประหยัดสุดจนเก็บเงินได้ปลูกบ้านหลังนึง
โอ้บ้านนี่ก็ คือดวงใจฉันนั่นแหละ
ทำมาทั้งชีวิตเนี่ยอายุแปดสิบกว่าแล้วเพิ่งจะได้บ้านหลังเนี่ย
รักมากรักเท่าชีวิตแหละ
ผมพืชสมจิตเป็นพ่อของดวงใจ
พ่อจะมีความดันแล้วก็เป็นถุงลมโป่งพองในปอด
เป็นเกาต์หูตึง หูตึงแล้วจะจะหายใจไม่ค่อยสะดวก

ไปหาหมอผมรักลูกคนนี้ครับ
เมื่อก่อนนี้พี่กับแม่ก็ ช่วยกันทำขนมขาย
ขายคนละซอยกับแม่เป็นใส่ถาดแล้วแบกไปอย่างเงี้ย

บางทีก็เดินเดินไปแล้วหน้ามืดแล้วก็จะวูบเป็นลม
ที่รับความแข็งแรง
ก็เลยทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

ก็มา ขอบ้านหลังเนี้ยไปจำนอง
เราก็นึกว่าอยากจะให้ลูกมีให้เขาก็บอกว่าวันขายได้เท่านั้นเท่านี้

เอาไปลงทุนค้าขาย ขายรองเท้ามือสอง
แรกมันก็ขายดีเนอะเราก็ซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อย
พอตอนหลังโรงเกลือมาเปิดในตัวเมืองไงมันก็ เริ่มไม่ดีลงไม่มีลง
ค่าเช่าค่าอะไรก็กินก็เงินทุนก็หมด
ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ร้าน
ตอนแรกเอาที่ไปจำนองไว้แสนหกจะจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่ง
ห้าปีตอนนี้คิดดอกก็เพิ่มเป็นห้าแสนค่ะ
แม่ไม่เคยรู้เรื่องดอกเลยว่าหนูจะต้องส่งเดือนละเท่าไหร่
แล้วเป็นเงินเท่าไหร่เพราะไม่เคยบอกแม่

เป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ไม่สบายใจและทำให้แม่ป่วยด้วย
ถ้าบ้านถูกยึดไปก็ยายก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ทำมาทั้งชีวิต แล้วจะไปอยู่ที่ไหนกัน

ถ้ามันเป็นไปแล้วก็ทำไงล่ะลูก ก็ช่วยกันไป

หญิงผู้จมอยู่กับความผิดที่ติดค้างอยู่ในใจครับ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณดวงใจครับ

กลางวงกลมนี้ก็เป็นที่ของนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ คุณดวงใจ ตะกี้เห็นยืนเข้ามุมเลย ทำไมล่ะคะ ไม่เคยทำให้แม่มีความสุขอะ อยากให้แม่มีความสุข วันนี้ มากับใครคะ
ชื่ออะไรคะ คุณพ่อล่ะคะ ชื่อจูค่ะ ชื่อสมจิต
เห็นทีมงานบอกว่าคุณดวงใจโตมากับคุณแม่

ไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันไม่เคยเฉียดเข้าใกล้กัน
วันนี้เป็นวันแรกในรอบกี่ปี

ปีคุณพ่อกับคุณแม่ไม่เคยเฉียดใกล้กันเลย

แต่วันนี้มาด้วยกัน

ไม่น่าเชื่อเลยว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นในสายตาของคุณดวงใจ

คุณแม่จูคุณพ่อสมจิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ

คุณแม่ไม่ได้เจอกับคุณพ่อมากี่ปีแล้วคะ

ถูกกันตั้งแต่คุณดวงใจเกิดได้เดือนหนึ่ง

ก็เพราะลูกที่มา

เมื่อสักครู่นี้คุณดวงใจเปิดประเดิมเลย
กับคำพูดไม่เคยทำให้แม่มีความสุขเลย
ทำเรื่องอะไรไว้ถึงได้มีเรื่องที่หนักอึ้งอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องบ้านเพราะเป็นน้ำพักน้ำแรงของแม่ค่ะ

บ้านเอาไปจำนองขายของค่ะแล้วก็ขาดทุน

มันก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างแต่เขาจะบวกดอกเพิ่มเรื่อย

เป็นของรัฐหรือว่าเป็นของคนปกติ

แต่ตอนนี้คือให้ดอกเดือนละห้าพันบางทีก็สามพัน
ก็ปีหนึ่งเขาทำสัญญาครั้งหนึ่งก็บวกดอกเป็นแสน
ตอนนี้เป็นหนี้เบ็ดเสร็จที่จะต้องถ่ายถอนที่เป็นของเราเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่
คุณแม่ รักบ้านหลังนี้ขนาดไหนคะ

ถ้ารักเท่าชีวิตทำไมถึงยอมให้พี่ดวงใจเขาเอาที่เอาบ้านไปจำนองล่ะคะคุณ
อยากจะให้ลูกมีกินกับเขาเอาสักปีเดียวแล้วแม่
วันได้เท่านั้นตอนนี้ก็เชื่อก็ให้ลูกไป จำนอง
คุณแม่ถ้าสมมุติว่าไม่มีเงินส่งดอกแล้วเขามายึดจริงแล้วจะไปอยู่ที่ไหนคะ
ก็ยังนึกไม่ออกเลย

เรื่องที่ผ่านมามันแก้ไขไม่ได้ แต่วันที่เหลือจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วนี่ขอโทษเขาหรือยังเรื่องนี้
ขอโทษขอโทษวันที่ทีมงานไป
ขอดูอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมเดินไปเลยพี่ดวงใจไป

ขอโทษนะ
เป็นไรหรอก ให้อภัยให้ลูกเสมอ
สู้สู้ สู้สู้

พี่ดวงใจเรื่องนี้มันกี่ปีแล้วเนี่ย

พี่จะสามารถถ่ายถอนบ้านได้จริงไหมคะ

นอกจากว่าขอผ่อนผันแล้ว

เอาล่ะณตรงนี้

บนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา

รายการของเราครับพร้อมที่จะช่วยคุณดวงใจนะครับ
เรามีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ

ถ้าทำได้นะครับร้องเพลงให้ถูกสิบเพลง
เอาเฉพาะเนื้อเพลงเท่านั้นนะครับรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
คุณดวงใจล่ะครับมารายการของเราต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

พี่ดวงใจ ถ้าถ่ายถอนบ้านได้เนี่ยต้องใช้เงินห้าแสน

ก็ไปตัดต่อเขาก่อน
แล้วจะขอเขาคือคือว่าให้หยุดดอกไว้ก่อนแล้วเราก็ผ่อนต้น
ถ้าก็มีเงินก้อนให้เขาน่าจะคุยได้แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเราก็คุยไม่ได้เลยไงคะ
เรามาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาครับ
มาแล้วค่ะอินโทรเพลงเปิดประเดิมนะคะเพลงแรกเพลงนี้ค่ะ

ค่าหนึ่งหมื่นบาทค่ะพี่ดวงใจ

เราอยากให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคน

เอาเงินกลับไปได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ

เพลงแรกนี้นะครับผู้แข่งขันของเราก็มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้

คุณดวงใจเลือกใช้ได้ตั้งแต่เพลงนี้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณแม่จู

ที่จะสามารถ

เอาหัวใจของแม่จูคืนมาได้
เอากำลังแรงกายที่ใส่ไป

ขอให้คิดอะไรสมใจมุ่งมาตรปรารถนา
ขอให้มีชัยชนะได้กลับบ้านแล้ว
ได้เอาไปถ่ายถอนที่ลูก

แม่เป็นกำลังใจให้ลูก

ขอให้แสงสว่างมาสู่คุณดวงใจค่ะ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ
ฟ้าสั่ง
ให้ฉัน รักค

หมดสิทธิ์
รักษาโรครักในใจ สามสิบบาทเลยเก็บไว้
ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา ได้อยู่ใกล้ชิด
ได้มองเธอก็สุขใจ พออยู่ห่างไกล
ฉันคอยใกล้เธอในฝัน ฝนตกทางนี้
จะหนาวถึงเธอไหมนั้น ห่วงใยจากใจของฉัน
เธอเคยจะรู้หรือเปล่า โอ้ย ใจนะใจ
ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ก็จองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
อบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ
เวลาที่จุดจุดจุด